ช่วงนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนตกออกตกใจกันเยอะ
คือเมื่อเดือนก่อนเนี่ยค่ะคุณแม่หน้าเด็กอย่างพี่นุ๊กสุธิดาเนี่ย
เธอออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่เธอจะต้องไปผ่าตัดที่บริเวณคอ
เนื่องจากว่ามีสาเหตุมาจากเธอเป็นไทรอยด์แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองด้วย
ซึ่งมันกระทบต่อเส้นเสียงของเธอ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทำเอาแฟนถึงกับช็อกเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของพี่นุ๊กเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า
หลังจากที่มีการนำชิ้นเนื้อไปตรวจรอบสองค่ะ
ผลออกมาก็คือว่าเป็นเนื้อร้ายค่ะ
และพบเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ซึ่งตอนนี้นะคะพี่นุ๊กใช้วิธีรักษาด้วยการกลืนแร่
เพื่อรักษาไทรอยด์เป็นพิษอยู่ด้วยนะคะ
โพสต์ภาพนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพสายรัดข้อมือผู้ป่วยแบบนี้
พร้อมกับแคปชั่นที่ทำเอาโอ้โหตกอกตกใจเหมือนกันนะ
บอกว่าการรักษาขั้นที่สองทานเคมีบำบัด
แท็กด้วยบอกว่าอย่าตกใจไปสบายดีมาก
ร่าเริงเบอร์สิบแต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ
ไม่ได้มึนเคมีแต่อิ่มมากค่ะ
เพราะว่าทานไม่หยุดปากเลยตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
เดี๋ยวจะทำรีวิวห้องตะกัวให้ชมกันนะคะ
ก็มีแฟนนะคะเข้ามาส่งกำลังใจคอมเมนต์ให้พี่นุ๊กกันเพียบเลยแบบนี้ค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนพี่แจ๊กกะรีนติดต่อไปหาเพื่อนสนิทใช่ไหม
โก้ธีรศักดิ์ โทรถามทันทีเลยค่ะ โทรถามนิดนึง
ก็ได้รับการยืนยันจากพี่โก้ว่าพี่นุ๊กเนี่ยป่วยจริงแหละ
ตามที่มีข่าวตามที่โพสต์ออกมาแล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้นะโดยจะมีการพักฟื้นร่างกายต่อ

เนื่องจากว่าการรักษาด้วยการกลืนแร่เนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีสารกัมมันตรังสีติดมาด้วย
ซึ่งสารนี้มันจะส่งผลไม่ดีต่อเด็กค่ะ
ซึ่งพี่นุ๊กเองเนี่ยมีลูกเล็กใช่ไหมล่ะก็เลยต้องมีการรักษาระยะห่างกับลูกหน่อยเนาะ
ส่วนตัวตอนนี้บอกเลยว่าพี่นุ๊กกำลังใจดีมากค่ะ
แต่ก็ต้องคิดถึงลูกแหละนะคุณแม่เนาะก็ห่างจากลูกนานคิดถึงลูกค่ะ
ส่วนคุณหมอก็เปิดเผยบอกว่าอาการนี้นะคะยังไม่ต้องตกออกตกใจนะคะ
เพราะว่าอาการนี้คือมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้พี่นุ๊กก็อยู่ในขั้นตอนของการรักษาด้วยการกลืนแร่อยู่
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ๊กด้วยนะคะสู้พักผ่อนเยอะค่ะ
ส่วนตัวนะคะส่งไลน์ไปแล้วล่ะก็ถ้าคุณนุ๊กอ่านนะคะ
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเขาอัปเดตรูปมาให้ดูตลอดนี่แหละค่ะ